เมื่อวานนี้นะครับการโหวตนายกรัฐมนตรี
นะครับคนกีฬาส่วนใหญ่ก็มีการโหวตให้
คุณเศรษฐาทวีสินเป็นรัฐมนตรีคนที่
นะครับก็จากการโหวตเมื่อวานนี้

ผลโหวตก็เห็นชอบ สี่ร้อยหกสิบสอง เสียง

แล้วก็งดออกเสียงแปดสิบเสียงนะครับ

โหวตทั้งไม่เห็นชอบ

โค้ชหลังชาญวิทย์ผลชีวิน
ที่เป็นสวก็โหวตเห็นชอบนะครับ
อดีตเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ

ประธานที่ปรึกษาสโมสรสุโขทัย เอฟซี จากพรรคเพื่อไทย
แล้วก็รวมไปถึงนายชัยชนกชิดชอบนะครับ
ก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารของบุรีรัมยูไนเต็ดจากพรรคภูมิใจไทย
ก็มีข่าวว่ามีโอกาสที่จะเป็นผู้บริหารกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาด้วยนะครับ
นายกรวีปริศนานันทกุลรักษาการประธานไทยลีกจากพรรคภูมิใจไทยนะครับ
แล้วก็นายวรวุฒิศิลปะอาชาอดีตประธานสโมสรสุพรรณบุรี เอฟซี

ส่วนไม่ลงคะแนนเสียงนะครับพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
ก็เป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับ
ที่เมื่อวานนี้ไม่ลงคะแนนเสียงนะครับ